มีหนึ่งในแรงงานไทยที่เสียชีวิตที่พื้นที่สู้รบในอิสราเอลนะคะ
ชื่อว่านายธวัชชัยแทร่เท้าหรือเช้งค่ะ
คือภรรยาอยู่ที่จังหวัดน่าน
แล้วภรรยาของคุณธวัชชัยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าสามีเนี่ยถูกกองกำลังติดอาวุธบุกเข้ามาถล่มยิง
ขณะที่ล้อมวงกินข้าวอยู่กับเพื่อนแรงงาน
ตอนแรกที่โดนยิงบาดเจ็บคือยังไม่เสียชีวิต
กองกำลังติดอาวุธลากคุณธวัชชัยออกไป
แล้วยิงซ้ำที่ศีรษะจนเสียชีวิต
แล้วเสียชีวิตวันที่เจ็ดตุลาคมวันเดียวกับวันเกิดลูกอายุครบสองขวบ

ใช่ค่ะลองฟังเสียงภรรยาของคุณธวัชชัยนะคะ
รอให้รอเงินเดือนเข้าออกเดี๋ยวเขาจะซื้อของขวัญให้ลูก
แต่เขาไปก่อนแล้วเขาก็ตายวันที่เจ็ดตอนเช้าแล้ว
นี่คือภรรยาของนายธวัชชัยแทร่เท้าหรือเช้งค่ะ
ผู้เสียชีวิตในอิสราเอลจากเหตุการณ์สู้รบกันระหว่าง
ฮามาสและทางอิสราเอลนะคะ
ก็ร้องไห้เล่าถึงตอนที่สามีได้โทรศัพท์
อวยพรวันเกิดลูกลูกชาย
อายุสองขวบนี่คือคุณธวัชชัยนะคะ
คือคุณธวัชชัยเนี่ยบอกลูกว่าเดี๋ยวรอเงินเดือนออกนะ

แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกกองกำลังติดอาวุธ

ตั้งแต่เหตุการณ์วันแรกเลยคือเจ็ดตุลาคม
ภรรยาของคุณธวัชชัยชื่อว่านางสาวสุนิตานะคะ
บอกว่าได้รับคำยืนยันจากเพื่อนสามี
ว่าสามีของเธอเสียชีวิต
วันที่เจ็ดตุลาคมจริงก็คือ
ตรงกับวันเกิดของลูกชายที่อายุครบสองขวบอะค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุจริงแล้วก่อนที่สามีจะเสียชีวิต
วีดีโอคอลกันนะคะคุยกัน

สามีชี้ให้ดูเลยว่าจรวดยิงไปทางไหนทางไหน
คือก่อนหน้านี้ระหว่างทำงาน
สามีเล่าให้เธอฟังว่าจรวดก็ตกลงมา

เลิกงานกลับแคมป์ที่พักคนงาน
สามีก็อวยพรวันเกิดลูกชาย
แล้วสัญญากับลูกชายว่าเงินเดือนออกซื้อของเล่นให้ลูกนะ

แล้วภรรยาบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดคือใกล้แคมป์มากอะค่ะ
ระหว่างที่วีดีโอคอลคุยกับสามีได้ยินเสียงระเบิดไปด้วย
แต่สามีบอกว่าเดี๋ยวขอไปต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคุยแล้วค่อยคุยกันนะ
จะได้กินก่อนเตรียมพร้อมเผื่อจะได้หนีเอาตัวรอด

ทีนี้เพื่อนสามีที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนเล่าให้ฟัง
ว่าสามีเธอนั่งล้อมวงกินข้าวกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันก็คือกลุ่มเพื่อนแรงงานนะคะ
กลุ่มติดอาวุธบุกมาเลยค่ะในแคมป์
เริ่มจากปลาระเบิดใส่ก่อนแล้วก็กราดยิงใส่
สามีเธอโดนยิงที่ขาและที่เอวตอนนั้นยังไม่เสียชีวิต
แต่กลุ่มติดอาวุธลากสามีเธอออกไปยิงซ้ำที่ศีรษะจนเสียชีวิตค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงนะคะซึ่งคุณธวัชชัยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
มีเพื่อนทำคลิปไว้อาลัยนะคะเพื่อนเพื่อนในโลกออนไลน์ก็มาสอบถามถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นจากภรรยากันเยอะเลยภรรยาก็เลยบอกว่าทำใจไม่ได้จริงจริงอะค่ะ
นี่คือการสูญเสียเสาหลักของครอบครัวตอนนี้ไม่รู้จะยังไงดี
ภาระหนี้สินเต็มไปหมดเลยนะคะคือก่อนที่สามีจะไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยค่ะ
สามีต้องไปกู้เงินมาพี่อุ๋ย ไปยืมเงินมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย ครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานทางครอบครัวฐานะยากจน
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะนำร่างของสามีกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่เมืองไทยได้หรือเปล่า